สัตว์บางสิ่งบางอย่างเขาไม่ได้มาตัวเดียวนะคะสัตว์ชนิดนี้คือน้องวัวยกฝูงมาแบบขวางทางรถไฟ
สุดท้ายรถไฟเบรกทันไหมและคนขับทำยังไงลองดูค่ะ
แล้ว หันหน้ามาแบบน่ารักด้วยนะ มีเชือกด้วยตัวน้อยอะ เออ ไอ้ตัวนี้ท้องเว้ย ไปอะไปดิไปไป ไป อืม ไปไป
วันหลังไม่ต้องมาที่นี่ โอ้ยหิวซอยจุเว้ย โอ้โห
แล้วคือแบบมาเป็นฝูงเลยอะ ค่อยข้ามทีละตัวทีละตัวด้วยนะฮะ
แล้วบางตัวยังมองตาแบบปลิบๆกับขบวนรถไฟอยู่ข้างทางแบบนี้
เลยอะคือ คือนึกภาพดูนะถ้าคนขับขบวนรถไฟเขาจอดไม่ทันเบรกไม่ทัน เออ
หรือว่าบีบไอ้ตัวปูนเพื่อแจ้งให้ทราบไม่ทันเนี่ย
น้องวัวมีแบบสิทธิ์โดนเหยียบอะ
ก็นี่ไงข้อความข่าวเลยบอกว่าเกือบได้กินซอยจุแล้วไหมล่ะ

แล้วคือน่ารักมากในคลิปจะเห็นเสียงที่แบบคล้ายกับคนถ่ายคลิปหรือว่าคนขับรถไฟ

มีการบอกว่ารอบหน้าอย่ามาอีกนะอย่ามาเดินป้วนเปี้ยนแถวนี้นะ
รอบหน้ากินย่าอยู่ไกลนะเดี๋ยวจะโดนรถไฟเหยียบนะ
นี่คือนาทีระทึกอะนะคะที่หลายคนก็ลุ้นพี่คิง
คือแบบเห็นแล้วก็ลุ้นไปด้วยว่าแบบเขาจะเบรกทันหรือเปล่า
ชาวเน็ตหลายคนก็โอ้โหชื่นชมแล้วก็ขอบคุณพนักงานขับรถมากเลยแหละ
ที่แบบเบรกได้ทันซึ่งตัวคนขับรถเองเนี่ยเขาก็บอกว่า
เหมือนช่วงตอนที่เขาขับมาแล้วมองเห็นระยะไกล
เห็นว่าฝูงวัวเนี่ยอยู่ด้านหน้าเขาก็พยายามที่จะเหมือนตัวบีบ
วัวก็ค่อยทยอยเดินข้ามทีละตัวไปแล้วก็ทั้งหมดปลอดภัยนะคะ
ไม่มีการแบบเหยียบหรือว่าทับน้องวัวแต่อย่างใด
แล้วเผอิญว่าชนวัวเข้าให้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้เจ้าของวัวต้องรับผิดชอบ
อ่าเพราะว่าคุณปล่อยประละเลยทำให้มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นต้องดูแลให้ดีนะฮะ
ถูกต้องเจ้าของวัวเองก็ต้องรับผิดชอบทั้งเรื่องความเสียหายต่างนะคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วต้องดูแลให้ดีแบบนั้นแหละกินหญ้าก็กินอยู่ในจุดที่เหมาะสมด้วยนะคะ
คนก็ช่างคอมเมนต์นะบอกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกซอยจุอุ้ยสาธุ
ดูสิเขาแหมก็ช่วยเหลือกันไว้นะครับเมื่อกี้มีกันเยอะเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ